มาดูท่าทีของพลเอกประยุจันโอชาบ้างเมื่อวานเป็นยังไงบ้าง
จริงท่านเข้าประชุมคณะรัฐมนตรีนะ
ตั้งแต่ช่วงเช้าแหละแต่ตอนบ่ายยกเลิกภารกิจหมดเลย
ยกเลิกภารกิจทั้งหมดนะครับแล้วก็ออกจากธรรมเนียบรัฐบาล
ด้วยผมเดานะฮะก็ด้วยเหตุผลเรื่องของการรักษาความปลอดภัย
รอบธรรมเนียบรัฐบาลแหละแต่ว่านักข่าวตอนแรกถูกหลอก

ถูกหลอกตอนแรกบอกจะให้สัมภาษณ์

หลังการประชุมคณะรัฐมนตรีเสร็จสิ้นครับ
พลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีท่านก็เดินออกจากตึก
สันติไมตรีผ่านกองทัพสื่อมวลชนก็

พอถามว่ามั่นใจรอดแปดปีใช่หรือไม่

นักข่าวก็แหมพูดเชิงตัดเพาะนะสิ

ก่อนที่ท่านจะตอบสั้นว่าเจ็บคอ
ทีแรกเนี่ยสำนักโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
แจ้งว่าพลเอกประยุทธ์ท่านจะแถลงแล้วก็ตอบคำถามสื่อมวลชนนะครับนะฮะที่ตึกสันติไมตรี โดยให้ส่งตัวแทนสื่อเข้ามาสัมภาษณ์แต่ปรากฏว่าพอถึงเวลาแล้วพลเอกประยุทธ์นะครับ

แล้วก็เดินผ่านสื่อไปแบบนี้

ยกเลิกภารกิจช่วงบ่ายทั้งหมดครับ

เป็นยังไงรองนายกรัฐมนตรีนะฮะ
บอกว่า ท่านมีสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสยิ้มแย้มแจ่มใสไหมไหนลองมองสิ
ตายิ้มตายิ้มนะฮะไม่เห็นทั้งหน้าเห็นตายิ้มอยู่นะครับ
ท่านไม่เครียด สื่อพยายามซักถามว่ากังวลหรือไม่
กรณีผู้ชุมนุมเนี่ยมาขับไล่ พลเอกประยุทธ์ที่ทำเนียบรัฐบาลเนี่ย
ท่านรองนายกยิ้ม พอถามต่อว่าพร้อมหรือไม่หากขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีรักษาการ
คำถามนี้พลเอกประวิทย์ ไม่ตอบครับ ไม่ตอบฮะ
แล้วก็ออกจากธรรมเนียบรัฐบาลไปเหมือนกันไปไหนล่ะไปอาคารรัฐสภาทันที
มีความสำคัญอะไรที่นั่นเหรอเมื่อวาน ต้องไป คุมเสียงโหวต มีอะไร คะ
คุมเสียงโหวตพรบงบประมาณในวาระที่สอง
มาถึงมาถึงไฮไลท์ ปุ้ย นายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมาย จ๊ะ
ยอด ว่า ท่านระบุว่า สารรัฐธรรมนูญ จะมีประชุมตามปกติ
คือเขาประชุมกันทุกวันพุธก็คือวันนี้นะฮะ
อาจจะมีคำร้อง ไว้จะรับคำร้องไว้พิจารณาหรือไม่ ก็ได้
แต่คิดว่าท่านคิดว่าไม่มีเหตุผลอะไรนะที่จะไม่รับ ครับ
ซึ่งเมื่อรับไว้ต้องติดตามว่าจะสั่งให้นายกหยุดปฏิบัติหน้าที่หรือไม่
ซึ่งอาจจะไม่มีคำสั่งในวันนี้ทำไมล่ะท่าน
ท่าน ท่านคง ให้สัมภาษณ์ และเทียบเคียงกับคดีทาง การเมืองอื่นๆ ระหว่าง รอคำวินิจฉัยของศาลเนี่ยไม่มีข้อควร ระวังอะไรเลยนะครับ
ที่ท่านบอกว่าต้องมีกระบวนการไต่สวนอีก สองสาม วัน
แต่คุณผู้ชมครับ ผมไปฟังนักวิชาการ อาจารย์ด้านนิติศาสตร์รัฐศาสตร์มา
เขาตั้งคำถามว่าจะไต่สวนอะไรอะ ถ้าในกรณีอื่นก็ต้องไปไต่สวนนะครับ อืม
เรื่องคดีนั้นทุจริตคดีนี้ทุจริตทำให้เกิดความเสียหายหรือไม่อย่างไร
แต่อันนี้ จะไปไต่สวนอะไรแล้วมันอยู่ในกฎหมายรัฐธรรมนูญ
บรรยัติเอาไว้แล้วจะไปไต่สวนอะไรอันนี้ผมเอาความเห็นของนักวิชาการ
อาจารย์ด้านนิติศาสตร์แล้วก็รัฐศาสตร์มาเล่าให้คุณผู้ชมฟังนะ
เพื่อจะเทียบเคียงบทสัมภาษณ์ของอาจารย์วิศนุ อาจารย์วิศนุพูดต่อ
บอกสารสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราวก็ต้องหยุด
แล้วยังไงต่ออาจารย์ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี

อ่านี่ฮะนี่ฮะ ตายิ้มออกมาเลยเมื่อวานไม่รู้ทำไมนะครับ นี่
ก็ทำงานกับคณะรัฐมนตรีที่เหลืออยู่ได้

ลืมแล้วหรือท่านเป็นนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม มีสอง

ท่านก็นั่งประชุมในคอลโมในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมไง
ค่ะคือตอนแรกเนี่ยคาดการณ์กันว่าน่าจะสักประมาณสองเดือน
สำหรับการวินิจฉัยของสารรัฐมนูลเนี่ยนะคะ
แต่ว่าเมื่อวานคิดว่าน่าจะไม่เกินสองอาทิตย์
มีนักนิติศาสตร์และก็รัฐศาสตร์ออกมาวิเคราะห์

แล้วก็มันเป็นเรื่องเอาพูดภาษาชาวบ้าน

แล้วก็มีความเห็นของอดีตตุลาการสารรัฐธรรมนูล
ท่านบอกว่าคือหลังจากนี้
จะเป็นการส่งสำเนาคำร้องให้พลเอกประยุทธ์
ว่ามีการโต้แย้งคำร้องหรือเปล่า

จะต้องแถลงภายในสัก หนึ่งถึงสอง สัปดาห์

รอดูเรื่องนี้เรื่องใหญ่ของสังคมไทยนะคะ